เอาไปต่อที่เรื่องของพยูนมาเรียมกันหน่อยนะครับ
มันก็จากไปแล้วแต่ว่าไม่ให้ศูนย์เปล่า
นำร่างไปสตาร์ฟแล้วก็ให้คนนั้นศึกษาต่อ
และย้ำว่าเรื่องนี้ต้องไม่เป็นแค่นิทาน
มันต้องเป็นบทเรียนเพราะสาเหตุที่ทำให้มาเรียนตาย
ขยะในท้องนี่แหละเต็มไปหมดเลย
มันสะท้อนให้เห็นว่าคนยังคงทิ้งขยะอยู่นะในทะเลจำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมสัตวแพทย์ได้นำซากของพยูนมาเรียม
อายุเก้าเดือนที่ตายตั้งแต่เที่ยงของวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
อาบน้ำทำความสะอาดแล้วก็เช็ดตัวให้แห้งเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนนำซากของมันไปน็อกน้ำแข็งบรรจุใส่ถังพลาสติกอย่างดี
แล้วก็ส่งขึ้นเครื่องบินราชนาวีของกองทัพภาคที่สาม
จากท่ากาศยานตรังไปที่ดอนเมืองก่อนส่งไปยังองค์กร
เป็นองค์การพิพิธภัณฑ์ครองห้าที่ปฐุม
นำซากของมาเรียมไปสตาร์ฟเพื่อเป็นประโยชน์ในการศึกษาและอนุรักษ์พยูนต่อไป
ตอนหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนะฮะซากของพยูน้อยมาเรียมเดินทางไปถึงพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาศาสตร์คลองหลวงที่ปทุมเป็นที่เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ก็นำมาเรียมนั้นเข้าห้องแช่แข็งลบยี่สิบองศา
จากนั้นก็มีการประชุมกับหลายฝ่ายเพื่อดำเนินการสตาร์ฟซากของมาเรียมต่อไป
ขณะเดียวกันที่หาดอ่าวต้นไทรไร่เลตะวันตกนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีที่กระบี่
ก็มีการไปพบซากของพยูนตัวเมียอายุสักยี่สิบห้าปี
วัดความยาวได้ถึง สองจุดหก เมตร รอบตัว หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม
หนักมากนะลอยไปติดอยู่ที่หน้าหาดครับแล้วก็พบรอยช้ำที่ครีบซ้ายคาดว่าน่าจะตายมาได้ไม่นานดูสิฮะ
น่าสงสารทีเดียวตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ส่งไปที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลจังหวัดภูเก็ตไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการตายต่อไปว่าถูกอะไรกระแทกหรือว่าเป็นสาเหตุเดียวกันกับมาเรียมที่มีเศษขยะในท้อง
คือเราต้องช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมนะเราไม่ได้อยู่โลกนี้แค่สิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวอะนะคะ